เรื่องของเพื่อนบ้านมีปัญหากันทะเลาะวิวาดกันมีให้เห็นบ่อยนะคะ ครับ
กลายเป็นเหมือนปัญหาโลกแตกที่โอ้โหเครียดนะคนบ้านใกล้เรือนเคียง
ไม่รู้จะอยู่กันยังไงแบบทะเลาะกันตลอด
เขาเลยถ่ายคลิปเอาไว้นะคะเพราะว่าเพื่อนบ้านคนนี้ชอบพูดจาหยาบคาย
สุดท้ายเนี่ยถึงขั้นเอามีดเอาอีโต้มาไล่ฟันเขา
แล้วปัญหาก็คือเขาไปหาตำรวจตำรวจบอกว่ามันยังไม่มีเหตุการณ์บานปลาย
ยังไม่มีการทำร้ายร่างกายกันเกิดขึ้นจริง
ก็เลยทำได้แค่ลงบันทึกประจำวันเอาไว้เฉยไม่สามารถดำเนินคดีได้
เขาก็เลยสงสัยว่าเขาจะต้องโดนทำร้ายบาดเจ็บถึงขั้นขนาดนั้นเลยเหรอ
ถึงตำรวจจะมาช่วยดูให้เดี๋ยวไปดูคลิปเหตุการณ์กันก่อนนะคะ เดี๋ยวมึงเข้าคุกให้ได้ มึงหลายรอบแล้ว ถือมีดครับ ใช้มีดอิโต้นะครับ แจ้งแล้วเดี๋ยวตำรวจมาป้า เมาแล้วด่าคนอื่นครับพานครับ รอบแรกขวานรอบนี้ใช้มีดอิโต้
นี่นะคะก็คือคนที่ถ่ายคลิปบอกว่า
เขามีปัญหากับเพื่อนบ้านคนนี้อยู่บ่อยนะคะ
เพื่อนบ้านคนนี้ชอบเมาแล้วก็อารวาส
ครั้งนี้เขาทนไม่ไหวเขาก็เลยถ่ายคลิปเอาไว้เพื่อเป็นหลักฐาน
เพราะไม่ใช่แค่เมาอย่างเดียวมีลักษณะขู่ฆ่าด้วย

เขาก็กลัวว่าจะเกิดอันตรายหรือว่าเกิดความรุนแรงอะไรเกิดขึ้น
คนโพสต์เขาบอกแบบนี้นะคะว่าเขาเพิ่งกลับมาบ้าน
ก็อยู่ดีโดนเพื่อนบ้านเอามีดเอาขวานเอาอีโต้ไล่ฟัน
นี่ค่ะ เขาก็บอกว่ากลัวนะคะ กลัวว่าจะเกิดเหตุการณ์บานปลาย
คือถ้าเกิดไม่ได้ระวังตัวแล้วผู้ชายคนนี้มาทำอะไรไม่ดีเนี่ย
มันก็อาจจะแย่หนักไปกว่าเดิมพอมีเหตุการณ์แบบนี้
ไปหาตำรวจตำรวจบอกว่าก็ทำได้แค่ลงบันทึกประจำวัน
เอาไว้เพื่อเป็นหลักฐานครับแต่คนโพสต์บอกแบบนี้เขาอยู่ไม่เป็นสุขแล้วอะ
อยากให้ตำรวจดำเนินการหน่อยจะต้องขนาดไหน
ตำรวจถึงจะรับแจ้งความแล้วก็ดำเนินการถึงขั้นเป็นคดีได้
เราก็เลยตามเรื่องนี้ให้ค่ะคุณจิรายุทธ์บุญชูทีมข่าวของเรา
ลงพื้นที่ไปนะคะจุดเกิดเหตุอยู่ในซอยสุวินทวงสิบสามแยกหก
นายสายวสันวันหมัดเจ้าของคลิปบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตามคลิป
คือวันอังคารที่สิบหกมิถุนายนกลับบ้านไปหาพ่อกับแม่
แต่ถูกผู้ชายในคลิปออกมาหาเรื่องทั้งที่เขายังไม่ได้ทำอะไรเลย
แรกก็ออกมาด่าด้วยถ้อยคำหยาบคายพอเถียงกลับไป
ผู้ชายคนนี้เดินกลับไปหยิบมีดหยิบขวานในบ้านเพื่อจะมาทำร้ายร่างกายเขา
แล้วก็มีการท้าทายกันอย่างที่เห็นในคลิปจนญาติญาติต้องออกมาช่วยค่ะ
หลังเกิดเหตุไปแจ้งความที่สอนอมีนบุรีตำรวจบอกว่ายังแจ้งความไม่ได้
ทำได้แค่ลงบันทึกประจำวันเพราะว่าทางคู่กรณียังไม่ได้มาทำร้ายร่างกาย
ทีนี้ค่ะตัวผู้ชายคนนี้นายสายวสันคนนี้ก็เลยบอกว่ามันจะต้องยังไง
ต้องให้โดนทำร้ายก่อนถึงจะแจ้งความได้เหรอหรือว่าจะต้องถึงขั้นสาหัส
หรือเสียชีวิตกันขึ้นมาเพราะว่าเท่าที่เขาตรวจสอบมาเนี่ยนะคะ
ผู้ชายคนนี้เคยมีประวัติฆ่าคนตายมาแล้วด้วย
ก็เนี่ยอย่างที่พูดครับก็คือ จะฆ่าทิ้งจะยิงทิ้งอะไรอย่างเงี้ย
ไม่กลัวพวกเขาเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็พูดของเขาไปเรื่อยสารพัดของเขาครับ

ก็มีนะก็แบบมีคนระแวกนั้นก็เคยโดนนะครับ
ตำรวจเขาก็บอกว่า ให้ลงบันทึกประจำวันไว้ต้องรอให้ทาง ฝ่ายนู้นมาฟัน
หรือมายิงหรือมาทำเราก่อนถึงจะเอาผิดเขาได้ครับ
ก็นั่นแหละก็คงเป็นอย่างนั้นก็คงต้องรอให้เขามาเอาปืนมายิงทิ้งก่อน
คือเอาปืนมายิงทิ้งหรือมาแทงใคร ทิ้งก่อนนะครับถึงจะเอาผิดเขาได้
คือนายสายวสันคนนี้นะคะที่เขาโพสต์เอาไว้ในโลกโซเชียลเนี่ย
เขาบอกว่าเคยมีผู้ชายคนนึงมีเรื่องกับผู้ชายในคลิปครับ
แล้วผู้ชายคนที่อยู่ในคลิปแทงเขาจนเสียชีวิตนะ
ติดคุกแล้วก็ออกมาแล้วก็มาทำแบบเดิม

เขาเลยบอกว่านี่ไงไปตรวจสอบมาแล้วว่าเคยฆ่าคนตาย
ทีนี้ยังทำแบบนี้อยู่แต่พอไปบอกตำรวจตำรวจบอกว่า
ก็เหตุมันยังไม่เกิดใช่ไหมก็ลงบันทึกประจำวันไว้ก็แล้วกัน
แต่เขาบอกว่าแล้วจะต้องให้ถูกแทงตายเหมือนรายแรกก่อนเหรอ
ใช่คำถามเขาคือแบบนี้แหละทีมข่าวก็ไปคุยกับทางญาติของฝั่งผู้ชายที่ถือมีดที่อยู่ในคลิปนะคะ
ก็ต้องฟังความอีกฝั่งหนึ่งหน่อยครับญาติบอกว่าอ๋อผู้ชายที่อยู่ในคลิปก็เป็นญาติเธอจริงนั่นแหละ
วันเกิดเหตุเขาเมายอมรับว่าเมาแต่เมาเหล้านะไม่ได้เมายาเสพติดอะไรอย่างอื่น
และเป็นคนอารมณ์ร้อนอยู่แล้วก็เลยเข้าไปด่าเจ้าของคลิปยืนยันว่าแค่ด่าไม่ได้ทำร้ายร่างกาย
ของผู้ชายในคลิปคนนี้บอกว่าก็ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมถึงขั้นต้องถ่ายคลิปเอาคลิปไปโพสต์โซเชียล
ทั้งทั้งที่เรื่องมันจบไปแล้วเพราะว่าหลังเกิดเหตุไม่กี่ชั่วโมงตำรวจมานะตำรวจไม่ได้เพิกเฉยตำรวจมาเคลียร์สองฝ่ายเรียบร้อยแล้ว

ผู้ชายคนนี้เมาแล้วด่าคนในซอยไปทั่วเขาชินมันมันไม่ชินนะ ยิ่งถือมีดถือไม้อะไรมาอย่างนี้เขาก็กลัวจะไม่ปลอดภัย ครับ จริง